กลับบ้านไม่ได้จริงๆอะค่ะแล้วถ้าเขาเข้าระบบแล้วแต่มันต้องมีการระยะเวลารอคอยตรงนี้เราทำยังไงได้บ้าง จริงๆหลักเนี่ยคือไม่แน่ใจจริงๆไม่ได้คุยคนไข้ โดยตรงหนึ่ง ไป ซีไอ เลยได้ไหมหรือว่า

โตแล้วมันรอคอยนานแค่ไหนคะ เอ่อตอนณตอนนี้เราเรา

จริงเนี่ยต้องขอเรียนอีกครั้งครับ ว่า ต้องขอบคุณคนไข้คนนี้
ที่เกรงว่าจะติดลูกกับภรรยานะที่บอก
แต่ความเป็นจริงเนี่ยกลับไปอยู่บ้านแล้วก็อยู่มุมห่างๆ

ไม่ได้จำเป็นต้องมานอนอย่างนี้นะครับต้องขออนุญาต
เนี่ยนะครับเราก็พยายามเข้าใจคนไข้ทุกคน

เราก็มีกระบวนการที่เตรียมไว้แล้ว

แต่ว่าคนไข้ไปนอน hospitel ก่อนแล้วนะครับก็ต้องขออนุญาตเรียนฮะตรงนี้
ทำยังไงเราจะมีความร่วมมือกันทุกภาคส่วนได้
พรุ่งนี้เองกรมการแพทย์ก็จะเชิญภาคประชาสังคมทั้งหมด
คุยตอนบ่ายนะครับเพื่อจัดระบบสิ่งเหล่านี้
ว่า ถ้าแบบติดต่อที่ใดที่หนึ่งพบเนี่ยขอให้แบบ
ชัดเจนสักอันหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าแบบเดี๋ยวหลายๆทาง
กลายเป็นว่าหลายคนก็เตรียมไว้นะครับกลายเป็นว่าไอ้เตียงที่เตรียมไว้
ก็ไม่ได้ใช้อีกก็ต้องไปนอนที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็อยากให้ประสิทธิภาพการดูแลคนไข้ดีที่สุดครับ
ต้องเรียนตรงๆนะครับว่าดู การครองเตียงทุกวันนะครับ
ปริมาณการครองเตียงเนี่ยยังอยู่ที่ประมาณแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ในภาพรวมนะ เรียนทุกครั้งว่าในภาพรวมนะครับ

จะครองเตียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บางวัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์

ไม่มีอะไรแน่นอน เราก็ขอให้กลับไปโฮมใหม่
เพื่อจะรับคนใหม่เข้ามาที่โรงพยาบาลเด็กทำแบบนี้
เท่าที่ดูตัวเลขทั่วประเทศ ดูตัวเลขที่โคราชเนี่ย
กลายเป็นว่าเตียงสีแดงกับสีเหลืองเนี่ยเหลือ
แต่สีเขียวเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งขึ้นไป
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนี้ลดลงมาเหลือประมาณสักแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่โคราชนะครับ
ก็เป็นเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็เข้าใจครับพี่น้องประชาชนอยากนอนโรงพยาบาลมากกว่า เนาะ
แต่ก็อยากขออนุญาตกราบวิงวอนอีกครั้ง
ว่าอยากให้เก็บสำรองเตียงในโรงพยาบาลเนี่ยสำหรับคนที่จำเป็นต้องนอนนะครับ
เช่น ถึงแม้จะเป็นสีเขียวแต่มีโรคร่วม ที่ควบคุมไม่ได้
บางคนเป็นโรคหัวใจนะครับแล้วก็ช่วงนั้นอาจจะเหนื่อยผิดปกติ
หรือมีโรคอื่นๆร่วมขึ้นมาอีกเนี่ยต้องนอนโรงพยาบาลซึ่งจะจัดเป็นสีเหลืองละ
ถึงแม้อาการโควิดจะไม่มีอะไร อันนี้อาจจะก็ต้องขออนุญาตทำความเข้าใจนิด
เพราะฉะนั้น โดยเฉลี่ยเตียงยัง พอมี แต่อาจจะตึงเป็นบางโรงพยาบาล
อย่างเช่นที่นำเรียนไปแล้วโรงพยาบาลเด็กเนี่ยต้องหมุนกันวันต่อวันเลยครับ
ท่านครับหลังจากที่ก็เหมือนแสดงความกังวลแล้วก็กลัวว่าขั้นตอนการรักษา
จะเป็นยังไงต่อไปอันนี้อยากให้ท่านฝากถึงประชาชนรวมไปถึงวันนี้
เมื่อกี้ข่าวออกแล้วนะฮะว่า ยกเลิก ยูเซปโควิดแล้วไอ้ โทษโทษที่จะยกเลิกยกเลิกไปละครับผม ครับครับ ครับ
ครับ ก็ก็ทำให้เนี่ยฮะหมอหมอทั้งหลายก็หน้าใสขึ้น ครับ ครับ
ก็เรียนตรงๆว่าก็ในช่วงที่คนไข้ขึ้นเนี่ยนะครับ
ถ้ามีหลายภาคส่วนมาช่วยกันรับก็จะเป็นเรื่องที่ดีครับ
เพราะตอนนี้ยังไม่เลิก ยัง ไม่เลิกยังไม่เลิกใช่ ไหมครับ
แสดงว่าก่อนก่อนนี้เจอปัญหาจริงว่าพอมันจะหลุดประชาชนจะเริ่มสับสนว่าสรุป ใช่ใช่
ก็ก็ก็อย่างที่เรียนครับก็พยายามเข้าใจพี่น้องประชาชนว่า
หลายท่านอาจจะแบบไม่สะดวก Home I ซี ไอ ก็ไม่อยากไป นะครับ
อยากไปนอน hostel ซึ่งต้องขออนุญาตนำเรียนนะครับ
ว่า Hospital อาจจะน้อยลง เพราะเราจำกัดค่าใช้จ่ายสีเขียว นะครับ
ก็หลักๆอาจจะเป็น hotel isolation ที่ภาคเอกชนก็ยังทำได้
นะครับ คุณหมอคะขอ ทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนในการสื่อสาร
โดยคณะผู้บริหารโรงพยาบาล ทีมแพทย์ พยาบาล และเจ้าหน้าที่
ได้ให้ความสำคัญกับการรักษาผู้ป่วยเป็นหลัก สำคัญ
เพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยกัน
ได้ร่วมกันแก้ไขปัญหารองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า

โดยจะเพิ่มให้บริการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหก

ข้อร้องเรียนซึ่งเป็นประโยชน์ในการปรับปรุงการบริการครั้งต่อไป
กุมภาพันธ์ สองร้อยหกสิบห้า โรงพยาบาล

ถามเพิ่มได้นะครับ ถาม เพิ่มได้ อาจารย์ เท่าที่ฟังครับมันมีช่องว่างระหว่างวันเสาร์อาทิตย์นอกจากพรุ่ง